มาทางนี้เลยจ้ะกับละครเรื่องแม่โขงคุณผู้

ใช่แล้วค่ะละครเรื่องนี้บอกเลยนะคะ
ว่าคอบูเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ
ส่วนใครที่ชื่นชอบเรื่องของพญานาค
บอกเลยว่าเรามีแบบเต็มอรรถรสแน่นอน
ออนแอร์ไปแล้วสองตอนปังอยู่นะแม่
อย่างพระเอกของเรื่องมิคทรยาเนี่ย
เขาก็เล่าว่าก่อนที่รู้ว่าจะได้เล่นละครเรื่องแม่โขงเนี่ยนะ
มันมีความเชื่อมโยงบางอย่าง
คือตัวหนุ่มมิกเองเนี่ยเขาก็ศรัทธาในองค์พญานาคอยู่แล้ว
แล้วก็มีโอกาสได้ไปทำบุญตามปกติ
ตอนนั้นเนี่ยนี่ค่ะไปที่วัดป่ากินรีที่บึงกาล
ที่นั่นเนี่ยจะมีพ่อปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคาราชอยู่
หลังไหว้เสร็จหนุ่มมิกก็ได้เหรียญของพ่อปู่มา
เจ้าตัวเองก็ตั้งใจอธิษฐานให้พ่อปู่มาอยู่ด้วย
มาเป็นร่มโพร่มไซให้กับตัวเอง
หลังจากนั้นก็บูชาเหรียญไว้บนรถ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมมีอยู่วันหนึ่ง

หลับไปบนรถนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ฝันถึงรูปปั้นองค์พญานาคสีดำสนิทเลย

เกล็ดเลื้อยไปเลื้อยมาคล้ายกับพญานาค
ทำให้เจ้าตัวเชื่อว่าองค์พญานาคเนี่ย

แล้วจุดเชื่อมโยงเรื่องนี้ที่ทำให้เจ้าตัวมาเล่นละครเรื่องนี้เนี่ย
มันเป็นไปได้ยังไงลองไปฟังเสียงหนุ่มมิคค่ะ
ในฝันผมเดินเข้าไปใกล้แล้วก็มองลงไปในน้ำเนี่ย

หันไปมองข้างอ่างเนี่ยเป็นรูปปั้นของคน
เป็นห่มสีขาวเหมือนสบายสีขาวอะไรอย่างนี้ฮะ
ผมก็มองมาที่รูปปั้นแล้วสักพักหนึ่งรูปปั้นหันมาหาครับ

แล้วรูปปั้นก็พูดว่าสวดมนต์นะ

แล้วผมก็กลัวในฝันผมก็ตกใจแล้วก็ตื่น
แล้วผมก็เลยมานึกขึ้นได้ว่าอ๋อเหรียญเหรียญของปู่ยังอยู่ในกระเป๋าที่แบบตอนผมนอนอยู่วางไว้ข้างหน้าผมนะฮะ
แล้วก็ผมก็ยังไม่ได้เอาขึ้นไปในห้องพระ
ผมก็ค่อนข้างเชื่อนะครับว่าแบบใช่มันอาจจะมีอะไรที่เชื่อมโยงกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
วันแรกเลยที่มาเจอพี่เวอร์ผมถามเลยครับว่าพี่เวอร์ครับพญานาคองค์สีอะไรครับ

ก็บอกองค์สีดำนะพวกนี้ผมก็เลยแบบอุ้ยขนลุก ขนลุก

คือต้องบอกว่าตอนที่หนุ่มมิคเขาฝันเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้นะว่าตัวเองจะได้เล่นละครเรื่องแม่โขงนะจ๊ะ
อ๋อเหรอก่อนการมาเลย
ใช่ค่ะพระเอกว่าขนลุกแล้วลองมาฟังเรื่องราวของผู้จัดอีกสักหน่อย
ไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะยุคนี้ต้องให้
แต่เรื่องความเชื่อพี่โอลิเวอร์ก็สุดตัวค่ะ
ก่อนทำเรื่องนี้เนี่ยก็มีการไปไหว้พ่อปู่ที่ถ้ำนาคา
แล้วอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมค่ะ
นใจให้ตัวเองเนี่ยขับรถไปที่สนามบินสุวรรณภูมิหลายคนรู้ใช่ไหมว่าที่นี่เนี่ยเขา
มีสารพญานาคศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่ เมื่อก่อนเรียกว่า
อะไรนะน้องงูเห่าใช่มีทั้งหมดสี่ทิศเลยรอบสนามบิน
เป็นเจ้าที่เจ้าทางของหนองงูเห่านี่แหละค่ะ
พี่โอลิเวอร์ไปเลยจ้ะไปคนเดียว
ไปถึงก็ไหว้แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน
แล้วก็มีการลองท้าทายตัวเองเอาไว้ในใจนะคะว่า
ถ้าหากว่าละครเนี่ยเป็นไปในจุดที่ตัวเองคิดเอาไว้
มีโอกาสก็จะกลับมาสักการะอีกครั้งก็เป็นได้
ลองไปฟังเสียงดูค่ะ เทพที่เราที่เรานับถือควรบอกกล่าวท่านเพราะอย่าลืมนะครับว่าชื่อท่าน รูปลักษณะท่าน
เหมือนเชิญท่านมาเล่นละคร ผมรู้สึกได้ รู้สึกว่า เหมือนเรา เราเป็นลูกหลานเราไปบอกกล่าวท่าน รู้สึกได้ใจตัวเองว่าว่าโอเคท่านรับรู้ผมไม่กล้าบน ไม่กล้าบนแต่ว่าผมคิดในใจเหมือนกันว่า
ถ้าเป็นไปตามที่ผมหวังแน่นอน

ต้องไปขอพรขอบคุณใช่ไหมครับ
อร์มเป็นเรื่องของความเชื่อรวดค่ะ
พญานาคว่าไม่ได้นะคุณผู้ชมค่ะเรื่องแบบนี้ใครมูคนนั้นปัง